ส่วนผมก็ฮีโร่เหมือนกันนะครับ
เรื่องการจับงูที่อ่างทองต้องเธอ
พี่รัฐาไปช่วยจับงูสิงหางลายตัวเบลอเลยฮะ
อุ้ย งูเห่าแน่เลยแบบนี้
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในบ้านพักเลขที่สามหมู่สี่
ตะบนชัยภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองเมื่อวานนี้ครับ
นางสาวรัฐาตะเพียนทองกู้ภัยคนเก่งนะครับ
ผู้ชำนาญการจับงูของสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
เอาทีมเข้าไปช่วยจับงูตัวเบลอเลยครับ
มันแอบอยู่ใต้ตู้เย็นนี่นี่นี่นะฮะ
พี่รัฐาพยายามล้วงมือเข้าไปครับ

นี่นะคือก่อนที่จะจับตรงนี้นะเขาบอกค่อยดึงออกมา
แล้วเอามือลูบงูเบานะครับ
แล้วก็จับไปที่หัวอย่างง่ายดายปลอดภัยไร้กังวลแบบนี้นะครับ
ซึ่งจะดูชัดแล้วเนี่ยมันเป็นงูสิง
งูสิงหางลายตัวใหญ่แต่ใหญ่จริงยาวตั้งสามเมตรนะครับ
เป็นงูไม่มีพิษหรอกก็เลยเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
นางราตรีมากพุ่มท่านเจ้าของบ้านอายุหกสิบเจ็ดปีเล่าบอกว่า
หลานสาวเนี่ยเป็นคนไปเจอนะงูตัวนี้มันไปซ่อนอยู่ใต้ตู้เย็นนะครับ
แล้วก็คิดว่าเป็นงูเห่าในตอนแรก
จากนั้นเธอก็พยายามจะเอาไม้เขียไม้เขียมันไม่ออกมันไม่ออก
ก็เลยแจ้งทีมกู้ภัยนะฮะพี่รัฐาเลยต้องมาจับแบบนี้นะครับ
ก็พอปล่อยงูงูสิงหางลายเข้าแล้วก็เอาไส้เดือนโยนให้พี่รัฐาสักตัวหนึ่ง
ว้ายกรี๊ดเลยนะ กรี๊ดเลยไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะ